ต่อเนื่องมาจากที่อาจารย์สุภาพได้มีการวิเคราะห์ไว้นะฮะ
กรณีที่ปปศประกาศผลงานออกมา
จับสารตั้งต้นยาเคล็อตใหญ่ได้นะฮะ

ว่ายังตรวจสอบไม่หมดแต่ว่าการตรวจสอบหกสิบหกกระสอบแรกเนี่ย
เอาชุดทดสอบไปหยดปรากฏว่ามันเป็นสีม่วง
ก็คิดว่าเป็นสารตั้งต้นยาเค

แต่ทีนี้มีการแถลงออกมาอีก
ว่าสรุปแล้วมันเป็นสารอะไรนะคุณ
ซึ่งสารตัวนี้ใช้ในอุตสาหกรรมนมนะคะ
เพื่อกันการตกตะกอนของนม

แล้วตกลงมันเป็นยาเสพติดอะไรจริงหรือเปล่า

แต่แถลงออกมาว่าเป็นยาเสพติดล็อตใหญ่ได้ยังไง

และอีกอย่างเรื่องการจัดการกระสอบอะไรเหล่านี้

แต่เอาไปจัดการแบบเทาซะ
อันนี้เป็นข้อสงสัยของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
เมื่อเช้าไปเลยออกโรงเลยฮะ
เข้าร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริต
ประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปปชนะฮะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับใครบ้างล่ะคุณ
นี่เลยนะให้ดำเนินคดีกับนายสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เพราะว่าในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่เขาไปบุกโกดังกัน
แหมคุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีไปตรวจโกดังเลย

แล้วก็ให้ดำเนินคดีกับเลขาธิการปปสและพวกนะฮะในกรณีนี้แหละครับ
พอมีการพิสูจน์ออกมาถ้ามันไม่ใช่สารตั้งต้นยาเสพติดจริง
เท่ากับคุณมีการแถลงข่าวอันเป็นเท็จ
ในความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
โดยคุณอาชิริยะนำหลักฐานคลิป
แล้วก็ข้อมูลจากการแถลงข่าวการจับกลุ่มยาเสพติดจำนวน สิบเอ็ดจุดห้า ตัน

คุณอัจฉริยะมีหลักฐานอะไรถึงมาแจ้งความ
คุณอาชียะบอกว่าไม่ต้องมีหลักฐานอะไรมากเลย
ก็เอาตั้งแต่ที่เขาแถลงกันนั่นแหละ

ที่ว่าบิ๊กล็อตแล้วตอนหลังมาแถลงว่ามันเป็นสารอื่นอะไรอย่างนี้
ก็เอาแค่นี้แหละมาแจ้งตำรวจเนี่ยนะครับ
โดยนายอาชียะมองว่าการกระทำดังกล่าว
ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ
เนื่องจากกระทรวงยุติธรรมและปปศ.

ซึ่งในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่มีการบุกโกดังนี้นะฮะ
ปรากฏว่ามีการเชิญนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญ
ชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมตรวจสอบ
โดยระบุผลตรวจสอบจากชุดทดสอบ
พบว่ามีสารสีม่วงซึ่งบอกว่าเป็นยาเสพติด
แต่ภายหลังไม่กี่วันกลับมีการแถลงข่าวอีกครั้ง
สารที่พบดังกล่าวไม่ใช่ยาเสพติด
คุณอาชียะใช้คำว่านี่เป็นแค่เกลือเอง
เป็นแค่เกลือเองแล้วคุณไปว่าเป็นยาเสพติดได้ยังไง
ในส่วนนี้ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีดูแลกระทรวงยุติธรรม
ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ
รวมถึงเลขาธิการปปศ ที่ เป็นแกนนำในการไปบุกตรวจ ค่ะ
บุกจับอะไรเนี่ยนะฮะเออต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ คุณวิชัยนะ
ฟังเสียงของนายอัจฉริยะหน่อยนะฮะ
มันทำให้เกิดความเสียหายต่อราชการ
เพราะว่าหน่วยงานปวสเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ถือว่าระดับโลกของประเทศไทยนะครับ
มีการลิงก์ไปกับต่างชาตินะครับหลายประเทศ
เกี่ยวเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
เมื่อหน่วยงานของปปศเนี่ยดูเคตามีนไม่ออกเนี่ย

โดยนายอาชียะยังบอกอีกนะครับว่านอกจากนี้ยังพบความผิดปกติ

ซึ่งจริงในวันที่ไปตรวจโกดัง
ตามขั้นตอนของการไปตรวจเจ้ากระทรวง
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
จะต้องเซ็นกำกับในใบเอกสารการตรวจรับของกลาง
หรือว่าการจะเคลื่อนย้ายอะไรไปไหน
แต่วันนั้นเอ๊ะทำไมคุณสมศักดิ์รัฐมนตรีเนี่ย

เพราะรัฐมนตรียุติธรรมเป็นผู้กำกับดูแลปปศถูกไหมคะ

และอีกอย่างไปอยู่ในพื้นที่แล้วไปอยู่ถึงโกดังแล้ว
แต่ทำไมไม่เห็นได้มีการเซ็นเอกสารใดทั้งสิ้นนะครับ
ก็เลยมองว่าการต้องย้ายเคลื่อนย้ายสารเหล่านี้
เก็บไว้ในโกดังของปปศการตรวจสอบตรงนี้
มันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า
หรือว่าถ้าเป็นยาจริงมันจะหลุดไปตรงไหนหรือเปล่า
หรือว่าเอาไปบริหารจัดการแบบสีเทาหรือเปล่าอะไร
ก็เป็นคำถามของนายอัจฉริยะนะครับ ค่ะทีนี้คุณผู้ชมในเมื่อคุณอัจฉริยะเนี่ยตั้งต้นคำถามมาแบบนี้คนที่ต้องตอบเนี่ยคือ
คุณวิชัยเนี่ยพร้อมคณะทำงานค่ะวันนี้ค่ะเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าปศนะคะมีพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มเป็นผู้บัญชาการนะคะ
ปรากฏว่าไปส่งมอบเอกสารลับในคดีดังกล่าว
เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้กระจ่าง

คุณวิชัยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการสับเปลี่ยนของกลาง
ตามที่สังคมตั้งข้อสังเกต
เพราะในวันที่ตรวจยึดแล้วก็นำสารเคมีออกจากโกดัง
ทางปปศได้ประสานไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าปศเพื่อนำของกลางไปเก็บไว้ที่ปปศภาคหนึ่ง
โดยมีการเช่ารถบรรทุกขนไปสองคัน
แล้วก็มีขบวนการรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีการขนส่งกันเนี่ยนะคะ
มีจุดพักแวะเติมน้ำมันเพียงจุดเดียวเท่านั้น
หลังจากนั้นไปอยู่ในโกดังปปศก็มีการล็อกประตูอะไรแน่นหนา
เขาบอกแบบนี้เลยเพื่อไม่ให้ของกลางเหล่านี้
มันหลุดไปที่ไหนหรือถูกสลับสับเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ตอนที่ไปอยู่ที่โกดังความมั่นคงของปปศภาคหนึ่งแล้ว
ตอนนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปพร้อมกับเลขาธิการปปส.
ก็สังเกตนะว่าเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเป็นยังไง
เข้มงวดอยู่นะคะมีกล้องวงจรปิด

และที่สำคัญห้องนี้มีกุญแจเพียงสองดอก
แปลว่าสองคนเท่านั้นที่ถือกุญแจสองดอกนี้

ใช่ค่ะเอาล่ะแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แน่นอนนะคะว่าสังคมคลางแคลงใจ
เลขาธิการปปศบอกว่าเพื่อความกระจ่างใส
เอาแบบนี้นะคะจะขอนัดสื่อมวลชน
พร้อมกับนักวิทยาศาสตร์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานสพฐเนี่ยนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญปปศเพื่อเป็นสักขีพยาน
ในการตรวจสารเคมีของกลางทั้งหมดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ทั้งหมดของกลางที่จับได้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากระสอบ
คิดเป็นน้ำหนัก สิบเอ็ดจุดห้า ตันมูลค่าประมาณเกือบ สามหมื่น ล้านบาท
ตรวจล็อตแรกหกสิบหกกระสอบตอนแรกบอกว่าเป็นยาเค

หลังจากเข้าสู่กระบวนการห้องแล็บ
กลายเป็นว่าไอ้ยาเคที่ว่ามันคือสารไตรโซเดียมฟอสเฟต
ใช่ฮะทีนี้ฮะอีกสี่ร้อยกว่ากระสอบ
นี่คือคำถาม โอ้โหจะต้องตรวจกันทั้งหมดเลยหรือไม่นะฮะ
แต่ก็ต้องว่ากันไปนะฮะตามการทำหน้าที่ของปปศ.
ในการที่จะชี้แจงแถลงไขให้ประชาชนให้สังคม